เหตุพลุระเบิดที่จังหวัดสระบุรีกันบ้าง นะครับ ค่ะ

ก็ส่งผลให้บ้านของช่างทำพลุวัยหกสิบปี

และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนด้วยนะครับ

ตำบลห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี

ขณะเจ้าของบ้านกำลังประกอบทำพลุอยู่พอดี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลานานกว่า๑ชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ก็คือนายสมชายเพชรเอี่ยมอายุหกสิบปี
อาชีพรับจ้างจุดพลุตลัยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนี่แหละครับ
แล้วก็นางสาวสุวรรณาธีระสมบุญกิจอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นหลานสะพ้าย
โดยพลเมืองดีก็ได้นำส่งโรงพยาบาลหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
นายอารันเพชรเอี่ยมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหลานชายบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุมีคนว่าจ้างนายสมชายให้ผลิตพลุตะไลจำนวนสองโหล
ค่าจ้างโหลละ สามพัน บาท
โดยช่วงเช้าเห็นว่านายสมชายกำลังนั่งผลิตพลุ
โดยนำดินประสิวมาอัดใส่เป็นลูกๆเพื่อใส่ท่อป่องไฟที่เพิงหน้าบ้าน
จนกระทั่งช่วงเย็นได้ยินเสียงระเบิดหนึ่งครั้งแล้วก็มีไฟลุกไหม้นะฮะ
ขับรถจักรยานยนต์มาดูพบว่านายสมชายและสะพ้ายบาดเจ็บดังกล่าว
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกยุทธนาจรขุนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรน้องแคร์
เปิดเผยครับว่าบ้านที่เกิดเหตุนั้นประมาณ สามถึงสี่ ปีก่อน
ก็เคยเกิดพลุระเบิดมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นเจ้าของบ้านบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็พบว่านายสมชายเจ้าของบ้านเคยมีการขออนุญาตผลิตพลุตลัย
แต่ต้องตรวจสอบเอกสารอีกครั้งนะครับว่าจะใบอนุญาตนั้นถูกต้อง

ส่วนสาเหตุเบื้องต้นขณะอัดดินประสิวใส่ในท่อจนเกิดการเสียดสี
น่าจะทำให้เกิดมีประกายไฟขึ้นและจึงทำให้พลุที่ผลิตไว้ระเบิดนะครับ